คุณผู้ชมครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะฮะ
แล้วก็เตรียมที่จะร่วมมือกับกลุ่มโรงเรียนแพทย์ภาคเอกชน
รองศาสตราจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดมท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เลิมพระเกียรติระบุบอกว่าการประกาศนำเข้ายาวัคซีนและเวชภัณฑ์
เพื่อรับมือโควิด สิบเก้า เนี่ย เป็นการออกประกาศ โดยทางธรรมศาสตร์เนี่ยนะฮะ
เล็งเห็นถึงปัญหาความต้องการวัคซีนยาและเวชภัณฑ์ที่ไม่เพียงพอกับความต้องการ
ออกประกาศเพื่อช่วยเป็นทางเลือกในการจัดหาผลิตจำหน่ายนำเข้า
และขอออกใบอนุญาตการขึ้นทะเบียนยาวัคซีนเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ครับ
ขณะนี้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั้นมีความสนใจจะนำเข้าวัคซีนที่ไม่ซ้ำซ้อน
กับการนำเข้าของหน่วยงานอื่นๆทั้งของรัฐบาลองค์การเภสัชกรรมและราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
เพื่อใช้เป็นบูสเตอร์โดสหรือเข็มที่สามให้กับประชาชน
ทั้งนี้ทางธรรมศาสตร์นี่นะครับยังต้องหาผู้ร่วมสนับสนุนด้วย
โดยเปิดกว้างเลยทั้งเครือข่ายโรงเรียนแพทย์นะฮะราชวิทยาลัยสมาคม
รวมถึงกลุ่มเครือข่ายโรงพยาบาลเอกชนนะฮะคาดว่าจะสามารถนำเข้าได้ในปีหน้าครับ
ขณะที่ชมรมแพทย์ชนบทออกแถลงการฉบับที่สามนะครับ
คือหลังจากกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าจะใช้งบประมาณอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท
เท็จประการใดเนี่ยใช้งบก้อนไหนคือเขาตั้งคำถามไว้หมดเลย
จะซื้ออย่างไรแล้วซื้อเจ้าเดิมหรือเปล่าเลอปูหรือเลอปูเนี่ยฮะอีกหรือเปล่านะครับ
ฝากประชาชน คนไทย นะครับทุกค นเนี่ยติดตามอย่างใกล้ ชิดต่อ ไป Disposable sterile swabs, and sample treatment
ส่วนยอดผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าวันนี้นะครับ
สบครายงานบอกว่ามีผู้ติดเชื้อ สองหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตทำสถิติสูงสุดอีกครั้ง
ครั้งใหม่สองร้อยสามสิบเก้าศพนะครับ
มีผู้ป่วยรักษาตัวโดยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจใน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด รายนะครับ ส่วนคนป่วย ถ้าเป็นภาษาทั่วไปเขาบอก
พอกับที่ติดเชื้อใหม่นะฮะ
ขณะที่จำนวนผู้ที่ฉีดวัคซีนทั้งประเทศนะครับ
ล้านโดสนะครับแบ่งเป็นเข็มที่หนึ่ง สิบแปด ล้านโดส
เข็มที่สอง ห้าล้านสองแสนโดสและเข็มที่สาม ห้าแสนโดสครับ ค่ะ